ทีนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยร้านรวงต่างช่วงนี้คึกคักมาก
เพราะว่าคนออกไปจับจ่ายใช้สอยเมื่อวานที่ฉันไปตลาดคนเยอะมากนะ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อาหารสดรวมไปถึงอาหารทะเล
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาบอกว่าประชาชนคึกคักมาก

คือต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเทศกาล
ที่เรามักจะซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารทำกัน
แล้วได้เห็นส้มเรียงรายเป็นกองเนี่ยมันอยากซื้อ
ใช่ไปดูตลาดนี้กันหน่อยนี่คือตลาดเทิดไทยนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดขายอาหารสดผลไม้อาหารทะเล
ที่ใหญ่มากในพื้นที่แห่งหนึ่งเลยนะคะ
วันก่อนคุณตลาดเนี่ยคึกคักมากนะคะ

ซื้อวัตถุดิบต่างเอาไปประกอบอาหารกินเลี้ยงกัน

อะไรขายดีสุดล่ะเนี่ย ฮะ จุ้ง ฮะ

กุ้งเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ขายดีสุดนะ

อย่างน้อยซื้อกุ้งไปทำอะไรไปเผาไปลวก

และกุ้งแม่น้ำสดจากบ่อเนี่ยราคาของกุ้ง
อยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท

อยู่ในบ่อใช่ค่ะแล้วนอกจากกุ้ง
แล้วอาหารทะเลชนิดอื่นก็ขายดีไม่แพ้กัน

ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
แล้วก็หอยแคลง หอยแคลงก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท หอยแคลง หอยแคลง
หอยแคลงมันจะมีวินาทีและนาทีในการลวก

ถ้าสี่สิบวินาทีจะเป็นแบบหนึ่งหนึ่งนาทีก็จะสุกขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
ดิฉันเคยไปร้านที่เขาขายหอยแคลงโลกอย่างเดียวเขาจะเป๊ะมากแล้วเรื่องเวลา
เพราะว่าความสุขมันจะต้องเท่านี้เท่านี้
แต่ถ้าคุณอยากทานสุกหน่อยก็บอกเขาได้

วันนี้วันศุกร์ก็ควรจะสั่งหอยแคลงลวกซุกนิดเดียว
ก็อาจจะมีโอกาสไปซื้อลองมาทำทานเพราะว่ามันทำง่าย

คืออาหารทะเลเราไม่ต้องปรุงอะไรใช่ไหมเอามาลวกเอามาเผาอะไรก็ทานกันได้ในครอบครัว
เป็นเหมือนแบบว่าปาร์ตี้ปีใหม่อะไรอย่างนี้สนุกสนานแล้วก็คึกคืนกันด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาคาดการณ์ว่าราคาของอาหารทะเลอาจจะปรับพุ่งสูงขึ้นอีกนิดนึง
สักกิโลกรัมละยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทในช่วงปีใหม่

นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องของความต้องการนะของการตลาดมันก็

อ๋อเหรอ
มันก็อาจจะมีราคาที่ปรับขึ้นบ้างในช่วงเทศกาลต่างแต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะคะ